เลื่อนแล้วนะน้องเลื่อนแล้วงานวันเด็ก
กระทรวงศึกษาธิการท่านก็จำใจแหละตัดสินใจเลื่อนงานวันเด็กปีนี้ออกไปก่อน
กว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้น
ตอนนี้เนี่ยยอดผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนในประเทศไทยเท่าไหร่แล้วครับ

คุณหมอสุภกิจสิริรักษ์นะครับท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
แถลงเรื่องโควิดสิบเก้าที่ระบาดนะฮะโดยเฉพาะสายพันธุโอมิครอน
ก็บอกว่า ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับปีที่แล้วจนถึงสามมกราคม
ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนสะสมแล้ว สองพันหกสิบสอง รายครับ
รายงานเฉพาะเมื่อวันที่สามมกราคมนี้นะสองร้อยแปดสิบสองรายทีเดียว
มี หก จังหวัดที่ติดเชื้อโอมิครอนมากที่สุดกรุงเทพมหานคร
รายกาลสินสองร้อยสามสิบสามราย
นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย ภูเก็ต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ราย
ชลบุรี หนึ่งร้อยหกสิบสอง รายแล้วก็สมุทรปราการหนึ่งร้อยหกรายครับ
ท่านอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราไว้ยังไง
ท่านบอกว่าไอ้การระบาดของโอมิครอนตอนนี้นะ
มันจะทำให้จำนวนรวมของคนติดเชื้อในประเทศไทยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
แต่ไม่ส่งผลต่อภาพรวมการเสียชีวิต
การติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย ยังเป็นเดลต้าซะส่วนใหญ่
ร้อยละเจ็ดสิบถึงแปดสิบดังนั้น สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป
เสี่ยงเจ็ดโรคต้องระวัง
หญิงตั้งครรภ์สิบสองสัปดาห์ขึ้นไป
มีโอกาสนะฮะมีโอกาสป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตได้
นอกจากนี้นะครับจะตรวจหาสายพันธุ์นะครับ
ก็จะเริ่มใช้ระบบเฝ้าระวังปกติตามเกณฑ์
เพื่อประเมินสถานการณ์ไม่ตรวจทุกรายนะ
แล้วก็มีข้อมูลการศึกษาว่าไอ้เชื้อโอมิครอนบางส่วนเนี่ย
จะมีภูมิคุ้มกันที่ไปลบล้างฤทธิ์ของเชื้อเดลต้าได้นะฮะ
ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชนบุรีครับ
นักท่องเที่ยวชาวอินเดียสองคนนะครับ
อายุสามสิบคนหนึ่งนะฮะสัญชาติอินเดีย
แล้วก็เป็นผู้หญิงอีกคนนึงอายุสามสิบสองปี
สัญชาติอินเดียนี่ครับตามหน้าจอที่เราโพสต์ภาพเอาไว้
หากใครพบเห็นหรือว่ารู้จักติดต่อกลับมาที่
โรงพยาบาลวิพารามแหลมชะบังด่วน
ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี่แหละครับนะฮะ
คือนักท่องเที่ยวสองคนนี้เดินทางเข้าประเทศไทย
บวกตอนนี้เนี่ยยังระบุสายพันธุ์ไม่ได้
ซึ่งทั้งสองคนไม่ได้รอฟังผลเดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
ตามรายงานเขาว่างั้น นะครับขณะที่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อืม
เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับ หลังจากกลับจากต่างประเทศ
ถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้แล้วก็กักตัว
แล้วก็ตรวจโควิดตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุข
ขณะนี้อยู่ระหว่างการกักตัวแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐบาลนะครับ
แล้วก็จะปฏิบัติภายใต้คำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัดด้วย
แล้วนักร้องสาวแจมครับชรัฐาอิมราภานะฮะ
ติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันระหว่างไปเที่ยวที่อังกฤษ
ล่าสุดนะครับแจมยังไม่สามารถกลับประเทศไทยได้
เพราะว่าต้องกักตัวที่อังกฤษก่อนนะครับ
ให้หายติดเชื้อแล้วถึงจะกลับประเทศนะฮะ
ขณะที่นางสาวตรีนุษเทียนทองเลื่อนแล้วจ้าเด็กนะครับ
ลุงเบิร์ตเสียใจด้วยแต่เขาเลื่อนนะเดี๋ยวเขาจัดใหม่นะ
กระทรวงศึกษาธิการครับเลื่อนจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี

จนกว่าโควิดจะคลี่คลายนะครับเพราะว่ามันยังมีแนวโน้มการระบาดที่สูงขึ้น
ส่วนงานวันเด็กภูมิภาคล่ะส่วนงานเด็กภูมิภาค
ให้ประเมินครับให้แต่ละจังหวัดประเมินกัน
ว่าตัวเองจัดไหวไหมดูแลโควิดฟรีเซตติ้งไหวไหม
นะฮะแต่ละจังหวัดจะเป็นคนประกาศครับเรื่องของงานวันเด็กนะฮะ ค่ะ
จาก หลังจากผ่านปีใหม่มา
เราก็ต้องกลับมาโฟกัสเรื่องของการอยู่กับโคมิคอลให้ได้นะคะ
อยู่ให้ปลอดภัยด้วยนะคะแต่ว่าที่ผ่านมาตลอด